เรือพระราชพิธีที่นำมาใช้จัดรูปขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นพระราชพิธีเบื้องปลายมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ลำ
โดยเรือทั้งหมดจะมีลักษณะหน้าที่แตกต่างกันออกไป สามารถแบ่งได้เป็นสองเหล่า คือเรือพระที่นั่ง และเรือเหล่าแสนยากร
สำหรับเรือพระที่นั่งถือเป็นเรือที่มีความสำคัญมากที่สุดในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเพราะเป็นเรือที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์
ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเบื้องปลายนี้ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวจะประทับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์เรือพระที่นั่งทรงประเภทเรือพระที่นั่งกิ่งในการเสด็จเลียบพระนครโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
ท้องเรือทาสีดำผนังภายในทาสีแดง
ตอนกลางลำเรือทอดพระแท่นบันลังกัญญา
ที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ชั้นสูง
เรือพระที่นั่งอเนกชาติผู้ชงเป็นเรือพระที่นั่งรอง
ประเภทเรือพระที่นั่งศรีศักราช
สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า
ชื่อของเรือมีความหมายว่าพญานาคจำนวนมากมาย
กอดกระวัดรัดรึงกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อดคล้องกับลวดลายของโขนเรือที่มีลักษณะเชิดเรียว
จำหลักไม้ลงรักปิดทองเป็นรูปพญานาคจำนวนมาก
ด้านข้างจำหลักไม้ลงรักปิดทองเป็นรูปนาคเจ็ดเสียน
นาคห้าเสียนและนาคสามเสียนลดหลั่นกันลงไป
เรียกว่าหน้าเกี้ยวหรือหน้าขอสร้อย
พื้นท้องเรือทาสีชมพูผนังด้านในทาสีแดง
ตอนกลางลำเรือทอดพระแท่นบันลังกัญญา
ที่ประทับสำหรับพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ชั้นสูง
เรือพระที่นั่งอนันตนาคาราชในสมัยรัตนโกศิลป์
เป็นเรือพระที่นั่งกิ่ง มีลำดับสูงสุดเช่นเดียวกับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ส่วนลำปัจจุบันสร้างแล้วเสร็จในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
โขนเรือจำหลักไม้ปิดทองประดับกระจกเป็นรูปพญาอนันตนาคราช
หรือพญานาคเจ็ดเสียน และเป็นเรือพระที่นั่งหนึ่งในสองลำ
เจาะช่องบริเวณด้านหน้าโขนเรือขนาดความกว้าง ยี่สิบสาม เซนติเมตร
เพื่อวางปืนจ่ารงจำลอง ท้องเรือภายนอกทาสีเขียว ผนังภายในทาสีแดง
กลางลำเรือทอดบุษบกย่อมุมไม้สิบสองยอดพุ่มข้าวบิน
ประดิษฐานพระพุทธรูปหรือเชิญผ้าพระกฐิน
และยังเคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ เจ็ด ในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครทางชลมาร
กลับจากวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร
มายังฉนวนท่าราชวรดิตเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และเรือพระที่นั่งอีกลำในขบวนพยุหยาตราทางชลมารคครั้งนี้
ก็คือเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
เป็นเรือพระที่นั่งรองประเภทเรือพระที่นั่งกิ่ง
จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสพระราชพิธีกาญจนาภิเษก
แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้า
โดยกองทัพเรือกับกรมศิลปากรได้นำโขนเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบรรณ
และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่

ปิดทองประดับกระจกเป็นรูปพระนารายสี่กร
ทรงสาตราวุธจักรสังคทาและตรีศูนย์
ประทับยืนบนหลังพญามงคลสุบรรณหรือพระนารายณ์ทรงครุฑยุดนาค
ใช้เป็นเรือพระที่นั่งทรงครั้งแรก
ในขบวนพยุหายาตราทางชลมาก
ฉลองในปีกาญจนาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อย

ที่เจาะบริเวณด้านหน้าโขนเรือเพื่อวางปืนจารงจำลอง
ส่วนลวดลายบริเวณหัวเรือมีลักษณะเป็นก้านขดใบเทศ

ส่วนท้ายเรือบริเวณแก้มเรือตกแต่งด้วยลวดลายก้านขดกระหนกเปลว
ตอนปลายสุดของท้ายเรือเป็นลายสร้อยหางครุฑ
ตอนกลางลำเรือทอดพระแท่นบันลังกัญญา
ทาสีแดงทั้งพื้นท้องเรือและด้านใน
เรือพระที่นั่งทั้งสี่ลำจะอยู่ในริ้วสายกลาง
หรือสายพระราชยานของขบวนพยุหยาตราทางชลมาก
และถูกขนาบด้วยเรือเหล่าแสนยากร